สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
เขาไม่เล่นกับเราค่ะก็คือหนูไปหาเขา

นี่เขาใช้คำนี้เป็นเอดอย่างนี้ค่ะ
ไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาใกล้เดี๋ยวติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้น ตอนจังหวะนั้นเนี่ยก็คือตอนนั้นอยู่ที่
หวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลที่ตรวจหนูตอนประถมเนี่ยก็คือโรงพยาบาลในอำเภอแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะ ใช่ เราเป็นผู้ป่วยที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อะค่ะ เราจะเอาลูกไว้ไหมหรือไม่เอาไว้ให้เราเป็นคนตัดสินอืม อืม

ตั้งแต่หกขวบเป็นต้นมา
โดนสังคมรังเกียจพี่
ความรู้สึกมันบอกไม่ได้

ก็จะไม่มีใครอยากเล่นด้วยค่ะพี่

ที่ชุบชีวิตหนูขึ้นมา

และทำให้ทุกคนได้รู้ว่าหนูไม่มีเชื้อเอชไอวีในร่างกายนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหัวข้อรายการของเราวันนี้ที่เราพาดหัวเอาไว้นะคะว่าพ้นตราบาป
คำนี้ก่อนเพื่อที่จะสะท้อนชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นตัวแทนว่าความเข้าใจของสังคม

ยังมีความเข้าใจที่ค่อนข้างผิดอยู่
ความน่ากลัวของโรคนี้ไม่ได้ใหญ่โต
เหมือนตอนแรกที่เราเริ่มรู้จัก

อย่างที่เราเข้าใจเมื่อในอดีตเลยค่ะ

คือใครก็แล้วแต่ที่ตกอยู่ในภาวะแบบนี้
ต้องเหมือนกับถูกตีตราบาปไปเลยนะคะแทบจะอยู่ในสังคมไม่ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วมานะวันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ
ความรู้เรื่องนี้จะถูกพูดถึงในรายการวันนี้ด้วย
และที่บอกว่าพ้นตราบาปคือเนื่องจาก
เธอไม่ได้มีเชื้อด้วยค่ะคุณผู้ชม

จริงแล้วประโยคบรรทัศน์สุดท้ายที่
คุณหมอซึ่งเป็นผู้มนวยการศูนย์วิจัยโรคเอสสภากาชาติไทย

นั่นแหละค่ะคือการเหมือนกับปลดล็อกทุกอย่าง

เพื่อที่จะยืนยันเป็นบรรทัศน์สุดท้ายของสุดท้ายอีกที
แล้วผลตรวจก็ชัดเจนว่าเธอไม่ได้มีเชื้อ
แต่ขอวงเล็บไว้วงเล็บใหญ่เลยนะคะ
ถึงแม้ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีเชื้อที่ว่านี้

เราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เราเคยเข้าใจ
เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนอีกต่อไปแล้ว
และที่สำคัญความรู้ใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้แพร่หลาย

วันนี้จะให้ฟังให้หมดเลย
โรคอื่นที่เราไม่ค่อยคุ้นหูน่ากลัวกว่าเอส
แต่วันนี้สามท่านที่จะคุยกันทั้งหมดของเรื่องนี้นะคะ
ท่านแรกอาจารย์เป็นผู้ให้ชีวิตใหม่ล่าสุด

อาจารย์เป็นผู้มนวยการศูนย์วิจัยโรคเอสภากาชาติไทย
ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ประพันธ์พานุภาค

เพราะวันจันทร์มีการนัดเข้าไปคุยในกระทรวงอีกนะคะ
ว่าเอ๊ะแล้วตอนที่ผู้หญิงคนนี้สมัยเป็นเด็กหญิงอายุหกขวบเนี่ย
ทางการแพทย์แล้วจะมีการรับผิดชอบอะไรไหม

ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

เต็มปอดตั้งแต่วันนั้นที่มาออกรายการเราแล้วนะคะ

หรือว่าสุธิดาแสงสุมาตร
ต้องใช้คำว่านะตอนนี้คือผู้เสียหายจากเรื่องนี้แหละค่ะ

วันนี้ขอขมวดใหม่ทั้งหมด

ได้ยินประโยคทางโทรศัพท์จากอาจารย์เนี่ย

เพราะไม่เคยได้ยินประโยคที่ชัดเจนแบบนี้มาก่อน

นุ๊กคิดว่านุ๊กต้องไม่ติดแน่ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ก็ฟันทงมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
แม้ว่าเราจะต้องมีการนัดพิสูจน์ในวันรุ่งขึ้นก็ตาม

วันนั้นที่ไปตรวจเพื่อพิสูจน์กันอีกรอบนึง
มีกลัวไหมคะหรือมีหวั่นไหวหรือว่าหวั่นใจไหมคะ

ที่มันเคยออกมาว่าเราไม่มีเชื้อหรือเปล่า
เพราะว่าตรวจหลายแบบก็กลัวค่ะแต่คืออยากได้ความมั่นใจอีกครั้งค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยงวิธีการให้ทำอะไรทำหมด ค่ะ
แต่มี ไฮไลท์นิดนึง ถามอาจารย์หมอได้จะเล่าให้ฟัง ยังไง อ๋อ
ก่อนที่จะขึ้นไปตรวจชั้นเจ็ด เราขึ้นชั้นหก
เราคุยกันมีนุกมีแฟนนุกมีกับผมแล้วก็พี่เปิ้ล
คุยกันว่าหมอจะช่วยหมอหรือไม่
อันนี้คือทนายสงการพูดตั้งแต่แรก นี่คือสิ่งที่กังวล ถูก
คือพูดตั้งแต่แรกแล้วก็คุยกับท่านท่านก็ตกใจมองหน้ากัน
มีทั้งผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข
คือก็ ไปบอกอย่างนี้ เลยเหรอ บอกบอก ทื่อๆแบบนี้ เลยเหรอคะผู้แทนกรมคุ้มครองพูดต่อหน้าท่าน งงเลยฮะ วงแตก บอกเลยครับบอกว่าจะช่วยกันหรือเปล่า
สอบเพื่อตรวจใหม่ให้มีเชื้อสักนิดหนึ่งหรือเปล่า
ท่านก็งงบอกทนายผมพูดอย่างนี้ครับตรงไปตรงมาว่าผมพูดชัดเจน
บอกว่าถ้าเกิดสอบจะช่วยไม่เป็นไรมีนักข่าวต่างประเทศรออยู่
ไม่เจอเป็นนักติมาไปด้วยท่านก็มองหน้าผม
อะไรต่างๆท่านผมชื่นใจว่าท่านบอกว่าไม่หรอกครับ คือถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอ

คือประเด็นที่กลัวเนี่ยไม่ได้กลัวเรื่องผลเลือดของ

คือมั่นใจแล้วว่านุ๊กไม่เป็นนุ๊กไม่มีเชื้อ
ให้ตรวจใหม่ นุก คิดมากกลับไปนอนไม่หลับทั้งคืนร้องไห้มาตาปูดเลยครับ อ่า
ผมเล่าอาจารย์หมอมาพูดต่อต่อหน้าผู้แทนกระทรวงด้วย

แต่ที่จะมาเจาะใหม่เนี่ย เพื่อจะช่วยหรือไม่

ผมพูดอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเราต้องดูแลเขา
แล้วไปพูดใส่หน้าอาจารย์เขาแบบนี้นี่อาจารย์ไม่ตกใจเหรอคะว่าเสียงดังด้วย
ตกใจครับเพราะว่า จริงแล้วไม่มีใครทำเนี่ยนะครับ

ก็ต้องดูกันตามความจริงนะครับข้อเท็จจริงนะครับ
ที่ผมกล้า ร่วมมือกับทนายนะฮะในการจัดงานแถลงข่าววันนั้นนะครับนะ
เพราะจากข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันบอกชัดเจนแล้วว่าคุณนุกเนี่ยไม่ติดเชื้อนะครับนะ
เพียงแต่ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันกระจัดกระจาย
แล้วบางข้อมูลเนี่ยก็เป็นรหัสนะครับนะเป็นชื่อย่ออะไรต่างๆเหล่านี้
ซึ่งไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเจ้าตัวจริงๆนะครับนะ
ฉะนั้นในเมื่อเจ้าตัวเนี่ยแน่ใจว่าไม่ติดเชื้อซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับนะ
มาจัดงานแถลงข่าวพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่าเจาะเลือดจากคนหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับนะ
แล้วไปตรวจต่อหน้าสื่อนะครับมันออกมาเป็นยังไงนะครับนะ อาจารย์
อาจารย์ขออนุญาตแทรกนิดเดียวซึ่งจริงๆวิธีการแบบนี้เนี่ยคือเปิดเผยตรวจในที่สาธารณะให้คนอื่นรับรู้ด้วยเนี่ยจริงๆไม่ทำถูกไหม
ทำครับไม่เคย ทำใน คลินิกแนะนำเลยไม่ทำครับ ถ้าไม่ใช่ กรณีแบบนี้ อ่า
แต่ถ้าเราเนี่ยถ้าเราร้องขอเพราะว่าตามหลักแพทยสภาบอกสิทธิผู้ป่วย
นั่นเป็นกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมเขาไม่รู้
แต่ที่เขากลัวเนี่ย สังเกตอาจารย์มือสั่น ผมต้องกดไหล่ด้านหลังถ้าในภาพจะมีอยู่
ผมจะแตะบอกว่าไม่ต้องห่วง ถ้า มีอะไรอาจารย์ก็พาเราลุกออกจากจากที่วงแถลงข่าวนี่เรื่องจริงครับ อ่าตอน นั้น

ใช่กลัวผลออกมาแบบไม่เหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ

ใช่มั่นใจก็เรามีหลักฐานมาหมดแล้วเรามั่นใจค่ะแต่คือกลัวค่ะ
คือมันก็อดหวั่นไหวไม่ได้ใช่ไหม คะ อะ และที่ สำคัญ ผมยังงงเลยอาจารย์เขากลัวขนาดว่าเข็มเนี่ยอาจารย์

มีแล้วมาเจาะหรือเปล่านี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริงๆนี่อาจารย์นี่คือเขาพูดจริงๆเลยอาจารย์ ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่คือเขากลัวไงว่าอยู่ๆมาเจาะใหม่ทำไม เข็มใหม่หรือเปล่า เป็นเรื่องเข้าคุก

ทำไมถึง ถึงต้องเจาะใหม่ก็เมื่อตรวจสภากาชาดสองครั้ง และมีผลที่โรงพยาบาลเอกชนสองครั้งทำไม
เขาบอกอาจารย์ดูบอกอาจารย์ดูแล้วอาจารย์ถึงแตะอะไรคือเขาเขาเขาเก่ง อ่า
ทีนี้ที่อาจารย์ที่อาจารย์ประพันธ์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคืออาจารย์บอกว่าคือโดยปกติเขาไม่ทำกันเปิดเผยแบบนี้
แต่อันนี้คือยินยอมเพราะมันเป็นกรณีที่ต้องการพิสูจน์จริง

ติดตาหน้าไปไหนลูกนะฮะคุณจอมขวัญครับอาจารย์ครับแยกกันอยู่

อาจารย์วันนั้นค่ะวันนั้นของศูนย์วิจัย
เตรียมวิธีการอะไรทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ทั้งหมด

เราก็จะพยายามพิสูจน์ให้มันเต็มที่เลยนะครับ
มีวิธีที่ตรวจรวดเร็วต่อหน้าสื่อเลยสองวิธี
นะครับแล้ววิธีต้องตรวจใช้เวลา สามสิบ นาที

ทั้ง สาม test ที่บอกว่ามีมีแอนติบอดีไหม

นั่นคือตรวจหาภูมินะครับ
ทีนี้ ทีแรกนึกว่าอีกสองวันก่อนจะได้ผลนะฮะ
การทดสอบอื่นที่เหลือนะครับก็คือไปตรวจหา

แต่ตัวเชื้อในเลือดนะครับสองวิธี
ตัวเชื้อในเซลล์ของคนไข้เองอีกหนึ่งวิธีนะครับ
รวมและ เบ็ดเสร็จ หกวิธีนะครับนะออกมาเนี่ยเป็นลบหมดทุกอย่าง
แสดงว่าคนคนคนนี้ไม่มีเชื้อเอชไอวีอยู่ในตัวอยู่ในเลือด
อยู่ในเซลล์เลยนะครับนะปลอดจาก การติดเชื้อครับ
ยังมีอันไหนที่แน่ใจกว่าหกวิธีอีกไหมคะ?
ถ้าไปถามฝรั่งถามใคร
บอกว่าอาจจะต้องไปเอาเซลล์มากระตุ้นนะครับนะ
ผมว่ามันมันเฟ้อไปหน่อยนะครับ
นะนั่งนั่งทฤษฎีมากไปนะครับนะ
แค่นี้นะครับนะหมอทุกคนนะยอมรับแล้วครับว่าอันนี้ไม่ติดเชื้อ
คือถ้าเอาเฉพาะในประเทศไทยก่อน

คือเวลาตรวจนี่คือตรวจแค่ว่ามีกับไม่มี

ไม่มี มีนิดเดียวก็คือมีการวัดปริมาณเชื้อไวรัสในเลือด

แล้วก็ที่ไล่เรียงมาเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันแต่อาจารย์คุ้นแน่นะคะ

อีกหนึ่งวิธีคือตรวจ หา เชื้อ ในเซลล์ ก็ ตัวหา เชื้อ ในเซลล์ อ่า
ซึ่งทั้งหมดปลอดหมดแล้ว ชัดเจน
ไม่ต้องรออะไรแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องรออะไรครับไม่ต้องรอพรุ่งนี้

รวมทั้งเนี่ยได้เจาะเลือดคุณนุกไปว่าเนี่ย
ตับไตเป็นยังไงบ้างนะครับ

ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการกินยา

ซึ่งตรวจแล้วทุกอย่างปกติหมดนะครับ

ไม่มีใครอธิบายนะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร

ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร แต่วันนี้ทราบทางการ ขอขอเบรก

เพราะจะขยายความให้คุณผู้ชมขอไล่เรียงแบบนี้นะคะ

คือพี่จะเอาพี่จะเอาวัน
เอาปีแรกที่มีประวัติที่มีประวัติ
ตอนแรกข่าวมันออกมาว่าแปดขวบคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดนี้โรงพยาบาลพื้นที่เอง

บอกว่าเจอประวัติแล้วนั่นคือปีสี่สาม
ตอนนั้นนุ๊กเป็นเด็กหญิงสุธิดา

คือเมื่อหนูมีลูกคนแรกตอนนั้นหนูอายุสิบแปดปีสองพันห้าร้อย
ซึ่งครั้งนั้นแหละที่พลิกชีวิตเลย
คือคุณผู้ชมคะวันนั้นนุ๊กเล่าให้ฟังไปแล้วว่า
นุ๊กทราบมาตลอดตั้งแต่เด็กว่านุ๊กเป็นคนที่มีเชื้อนี้
แล้วก็มีการแจ้งให้กับแฟนของตัวเองทราบ

แต่นุ๊กใช้คำว่าพลาดถูกไหม
ตั้งคันก็ไปปรึกษาหมอ
ตัดสินใจเอาเด็กไว้แล้วก็เลยมีการตรวจ
นั่นคือครั้งแรกนะตั้งแต่หกขวบใช่ไหม

ก็คือจะพยายามตรวจตรวจตลอดค่ะ
หลังจากปีห้านุ๊กก็ตรวจยี่สิบนุ๊กก็ตรวจ
ตรวจมาอีกหลายครั้งนะคะ

ก่อนที่หนูจะไปตรวจตอนที่ตั้งคันครั้งแรก

ตอนเออตรวจตรวจตรวจตรวจตรวจซ้ำอีกไหม

ตั้งแต่หกขวบมาตรวจเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบ
อย่างนี้หนูมีตรวจก่อนที่จะถึงอายุสิบแปด

ถ้าเผื่อว่าคนไหนที่รู้ว่าติดเชื้อแน่นอนนะครับนะฮะ
ไปตรวจอีกทีอีกทีมันก็จะต้องบวกอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ
ที่คุณนุ๊กพูดก็ไปตรวจหาระดับภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ตรวจหาปริมาณเชื้อในเลือดนะครับ
ตามตามปกติของคนที่กินยา

เชื้อในเลือดหายไปแล้วยัง

แต่ไม่เคยไปตรวจว่าแอนติบอดี้นะครับ

ไปตรวจเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ยังต้องเจออยู่

อาจารย์แต่ว่าการตรวจของนุ๊กเนี่ยนะคะ
มันก็ต้องมีอันใดอันหนึ่งที่ตรวจหรือเปล่าอาจารย์
แล้วก็บอกเขาว่าเขาไม่มี
ก็ตอนตอนตั้งครรภ์ไงครับ
ซึ่งก่อนนะคือที่ถามนุ๊กนะคะ

ก่อนถึงอายุสิบแปดที่หนูตั้งคันเนี่ยนะ

ไม่มีการตรวจเพื่อตามผลร่างกายอะไรเลยใช่ไหม

ก็คือคนที่รู้ผลแล้ว

คือมีแล้วมีเลยเป็นแล้วเป็นเลยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์

ทำงานในบริษัทเอกชนอะไรเงี้ยนะครับนะ

ตรวจน้ำตาลไขมันนี่ครับสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลย

นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการตรวจซ้ำ
เพราะว่าอาจารย์อันนี้ดิฉันถามแบบตรงไปตรงมา
วงการแพทย์คือการตรวจซ้ำ

ความไม่แน่ใจเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยไหม

เป็นคนที่เคยไปตรวจเจอที่อื่นแล้ว

มีครับตรวจแล้วก็มันก็ต้องเจอเหมือนเดิม

คือนุ๊กไม่ได้มีการตรวจใดซ้ำเลย
จนกระทั่งอายุสิบแปดที่ตั้งคัน

นุกเนี่ย พ่อก็เสียแม่ก็เสีย
แล้วมาสู้ชีวิตตามลำพังตั้งแต่วัยเด็ก

ใช่ครับและที่สำคัญก็คือเขาในวัยเด็กอยู่เลยครับไม่เกินสิบแปดปี
เขาก็อยู่ตามภาษาสู้ชีวิตมาเรียนก็แค่มัธยมใช่ไหมลูก

เมื่อเข้ามาร้องผมเนี่ยตอนแรกผมบอกว่าเอ๊ะมาพูดวาจาไม่ต้องเอาเอกสารมาให้ได้
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ถูกปกปิดหมด
ประวัติเวทระเบียนก็หายไปหาใครเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ ค่ะ
เขาเศร้านั่งก้มหน้าเลยไม่รู้ว่าผมจะช่วยหรือไม่ช่วย
ผมบอกว่าต้อง ดูประวัติก่อน ว่ามีหลักฐานไหม อืม อ่า
ประวัติที่ทนายสงการว่าเดี๋ยวขอมาขยายความตอนอายุสิบแปด
กับตอนอายุยี่สิบ สิบแปด นี่สำคัญมากนะคะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นต้องตรวจแล้วละเอียดทุกอย่างต้องละเอียด

คำถามคือแล้วตอนนั้นทำไมเรื่องมันไม่จบ
ทำไมมันต่อมาจนมีลูกคนที่สอง
ทำไมมันต่อมาจนกระทั่งมาเจอทนายสงการ

สภากาชาติต้องตรวจทุกวิธีเท่าที่จะทำได้
คำถามคือแล้วตอนสิบแปดที่ตรวจอย่างละเอียด

ทำไมเขาไม่ได้ชีวิตใหม่ตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดสักครู่ค่ะ
เคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้ดูตอนที่ทนายสงกรานต์มากับนุกเนี่ยนะคะ
เมื่อก่อนหน้านี้สองวันที่รายการเราเนี่ยนะคะ
มีการอธิบายบอกว่าจริงหนูเนี่ยตอนอายุสิบแปดตั้งคันแล้วตรวจเนี่ยนะคะ
ละเอียดตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดแล้ว
คำว่าละเอียดคือตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสมุทรปราการเนี่ยสองครั้ง

ทุกอย่างเป็นเหมือนตอนตั้งแต่หกขวบเลย
เล่าให้ฟังหน่อยคือตอนนั้นมันละเอียดแค่ไหนนก

ค่ะ ตอนตรวจตอนอายุสิบแปดนะคะ
ตรวจครั้งแรกตอนฝากท้องค่ะก็ตรวจ

แล้วทีนี้เขาก็แบบยังไม่แน่ใจนะคะ
ส่งหนูไปตรวจที่ศูนย์วิจัยนะคะ
ตรวจเหมือนแบบเดียวกันกับที่ตรวจไปเมื่อวาน

แต่คือด้วยความที่เราไม่แน่ใจ
หนูก็ตรวจเรื่อยนะคะ๒๐หนูก็ตรวจ
แต่คือตอนนั้นปีห้าเขาให้หยุดยาไว้แล้ว

คือตอนที่ตรวจที่โรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตรวจครั้งแรกปุ๊บไม่มีไม่แน่ใจ
คนที่ขอตรวจซ้ำคือโรงพยาบาลหรือตัวนุ๊กคะ

เขาตรวจให้อีกทีเพราะเขาเห็นประวัติเราก่อนหน้านี้

เขาว่าเพื่อความแน่ใจค่ะส่งไปที่ศูนย์
เพราะฉะนั้นที่ไปที่ศูนย์วิจัยที่สภากาชาติไทยเนี่ย

แล้วตัวเราอะแล้วตัวเราตรวจสองครั้งที่จังหวัดสมุทรปราการ

ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่ามันคือแบบเรากินยามาตลอด
เราเชื่อตลอดค่ะว่าเรามันจะหายมันเป็นไปไม่ได้
ความเชื่อมันติดมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะอาจารย์
ตอนนั้นคิดว่าที่ไม่มีคือมันหาย

คิดว่าคงผิดหรือเปล่าตรวจผิดหรือเปล่า

เพราะกินยาหรือเปล่าหรือเชื่อมันสงบลงชั่วคราว
ที่เขาเล่าให้ผมฟังว่าหนึ่งหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่า
เดี๋ยวลองดูตรวจนะต้องมาเอ่อลองเช็คบ่อยๆ

เชื้อไวรัสอาจจะลดลงหรือลดน้อยถอยลงไป
คืออันนี้เจ้าตัวก็ไม่เชื่อว่าตัวเองไม่มี ครับไม่เชื่อครับ
พอส่งตัวไปที่ศูนย์วิจัยนี่แหละนะคะ
วิธีการเมื่อตอนหนูอายุสิบแปดตอนปีห้าห้านั้น
กับเมื่อวานนี้ที่อาจารย์ประพันธ์บันเลงตรวจให้เนี่ยนะคะ

คือละเอียดทุกรูปแบบเหมือนกันเลย
แล้วบอกว่าหนูไม่มี

ก็คือแบบเรายังสงสัยอยู่ค่ะว่า
ทำไมแบบต้องหยุดกินอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างวันนี้เพิ่งทราบจากอาจารย์หมอว่า

เพราะวันแรกที่พร้อมกับสื่อมวลชนน่ะ

แต่หลังจากวันนั้นแล้วตอนช่วงเย็น

บอกอาจารย์ดูเปล่าว่าเขามีอะไรในหลอดหรือเปล่า

หรือขวดเขาสลับว่านี่คือเรื่องจริง กังวลเพราะไม่มีใครอธิบาย กังวล
วันนี้ตอนแรกเขาบอกผมว่าเขาจะไม่มาไม่มาด้วยซ้ำ
ไปเขากลัวว่าเนี่ยตรวจเชื้อแล้วเชื้อสงบ
ลงยังมีบางส่วนถามว่าทำไมเพื่อช่วย

คือกลัวขอขออภัยนะคะขอใช้คำพูดเหมือนคือ
กลัวจะช่วยกันในวงการแพทย์กันเอง ถูก

แต่สิ่งที่ผมบอกเขาว่า ศูนย์วิจัยสภากาชาติไทย

ตอนนั้นสิบแปดมาตรวจที่สภากาชาติไทย

เดี๋ยวจะหาว่าพูดเชียร์สภากาชาติไทยนะ

คือถ้าตรวจที่ศูนย์วิจัยสภากาชาติไทยแล้วว่า
ไม่มีหรือมี
นั่นคือจบที่สุดของ
ของทุกแห่งที่จะตรวจได้ในประเทศไทยไหม

ไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐบาลหรือสังกัดท้องถิ่น

อาจารย์ทุกโรงพยาบาลในประเทศไหมคะ
ไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่สังกัดใดก็แล้วแต่
แล้วก็ตรวจได้สามวิธี ต่างต่างกันครับ

หาเชื้อในเซลล์อาจจะสัก เจ็ดแปดที่ นะครับนะฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นการที่ทางโรงพยาบาล

ลูกคนที่สองเคยยี่สิบ

ก็รู้สึกว่าคงจะไม่เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังคงจะไม่เป็นอีกเหรอนุ๊ก

เพราะเวลาตรวจปุ๊บเนี่ยไม่ได้อธิบายชัดเจน
อย่างเรื่องที่ทางท่านท่านผออธิบาย
หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือหน่วยงานต่างมาอธิบาย

นุ๊กตอนอายุสิบแปดก่อนนะลูกตอนตั้งท้องคนแรกเนี่ยนะคะ
คือพอพบว่าหนูไม่มีเชื้อ
ยาต้านไวรัสที่หนูกินมาตั้งแต่เด็กหนูเลิกเลยเหรอ?

โดยเขาทางโรงพยาบาลแนะนำให้เลิกกินใช่ไหม?

แล้วตอนที่มาตรวจย้ำที่สภากาชาติไทยตอนนั้น

ก็คือทุกคนบอกก็มันไม่มีก็เลิกกินถูกไหม

เป็นไปได้ไหมที่พอตรวจ

ไม่เจอเชื้อในเลือดหรือตรวจไม่เจอเป็นไปได้ครับ
แต่ยังมีเชื้ออยู่ในเซลล์อะ

ทำไมที่สภากาชาติไทยถึงตรวจลงไประดับเซลล์

คืออาจจะไม่เจอในการตรวจระดับอื่น

แต่สุดท้ายต้องมาตรวจให้ลึกถึงระดับเซลล์ใช่ไหมอาจาร

ถ้าติดเชื้อจริงจะต้องยังเจออยู่ครับ

ต่อให้กินยาต้านไวรัสแบบต่อเนื่องก็ตาม

แล้วก็ต่อเนื่องนานขนาดไหนก็ตาม

นี่คือเหตุผลเลยครับที่ที่ทางโรงพยาบาลแต่ละแห่ง

แต่ณวันนี้สิ่งที่ค้างคาใจหมดสิ้นไปในวันนี้
เพราะว่าทางสภากชาติตรวจละเอียดใช่ไหมอาจารย์หมอ

อายุสิบแปดยังไม่ค่อยแน่ใจ

ว่าไม่มี ใคร อธิบายคือ คือไม่มี ใครอธิบายไงอาจารย์ เหมือน อันนี้ กระเซ้ากันเล่น อันนี้กระเซ้ากัน เล่น ค่ะ
กับเด็กคนหนึ่งอายุสิบแปดปีสิบเจ็ดปี
คือเด็กสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยท้องเข้าไปเขาจะถามใครได้
แต่ณวันนี้มันแตกต่างกัน ถ้าเข้าไปมีสื่อมวลชนมีผมเข้าไปมีใครอะไร อืม
คนที่เขาไปปุ๊บเนี่ยได้มีการอธิบายอันนี้สำคัญนะครับ
ไหนนะคะคำถามที่คาใจอยู่ตั้งแต่อายุสิบแปด
และกระทั่งอายุยี่สิบหรือแม้กระทั่งเมื่อวานเมื่อวานนะครับ
อาจารย์ตกลงเราไม่ต้องสงสัยเขาแล้วถูกไหม

และนุ๊กเอางี้นุ๊กมีอะไรจะถามอาจารย์ไหมพี่นั่งฟัง
ไอ้ที่หนูคาใจน่ะเราบอกนุ๊กได้ว่านุ๊กไม่ต้องคาใจแล้ว
แต่นุ๊กคาใจอะไรไหมตอนนี้ถามอาจารย์ได้เลย
นุ๊กไม่ได้ค้างคาใจอะไรแล้วไม่มีแล้วนะ
มีเมื่อวานที่นี่คุยนอกรอบถามอาจารย์หมอ
อาจารย์หมอหลังจากที่มีการตรวจเสร็จพิสูจน์เสร็จปุ๊บ
กลับมาชั้นหกคุยอาจารย์หมออาจารย์หมอพาไปทานข้าว
อาจารย์หมอเขาดูผล ผลการรายงานจากโรงพยาบาลต้นสังกัด
แปลกนุกตกใจ มีประวัติว่านุกเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งที่ลำปาง

มีการรายงานเข้ามายังท่านรัฐมนตรี และประมวลเรื่องมา
และอาจารย์หมอเขาก็ถามนุกว่าเคยไปไหมอะไรไหม

เท่าที่ดูเนี่ยมันมีข้อมูลบางอย่างที่ยังขาดไปที่ยังผิดไปบ้างนะครับ
นะเช่นระยะที่คุณนุกเนี่ยเริ่มกินยานะปี ห้าสิบ หรือ ห้าสิบเอ็ด นะครับนะในในในใบรายงานนั้นบอกว่าเริ่ม ห้าสิบเอ็ด
แต่คุณนุ๊กเองบอกว่าเริ่ม ห้าสิบ นะฮะซึ่งอาจจะอาจจะต่างกันไม่ไม่ไม่ได้สำคัญ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งบอกว่าเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ลำปาง

แล้วที่อีกเรื่องหนึ่ง เสริมเลยนะครับ
มีกินยาสมุนไพรอีกมากินยาหม้อ

เอ๊ะแสดงว่ารายงานเท็จรัฐมนตรีหรือเปล่า

คงจะเป็นการผิดผิดพลาดนะครับนะฮะ นะ ครับ
ว่าเนี่ยไปไปเคยไปตรวจที่ลำปาง

คือคือคงต้องไปสอบถามที่โรง พยาบาลนะครับครับ

เดี๋ยวก่อนที่ต้องสอบคือสอบโรงพยาบาล

ใช่รายงานว่าเคยไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ลำปาง

แล้วถามว่าแล้วมาต่อยกินยาต้ม

นี่ก็ตกผมก็ตกใจถามนกเอาไปกินแต่เมื่อไหร่

จำได้ใช่ไหมว่าเราไม่เคยไปที่ลำปาง

ท่านถามเลย ก่อนที่จะประมวลเรื่อง อะ

ไม่สำคัญ ไม่ไม่อาจารย์คือ คือคือเงี้ยอาจารย์คือถ้ามันไม่จริงไม่ไม่เท็จเลยผิดพลาดนะ

เอาหลักฐานบางประการให้ท่านฟัง
ท่านจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น

อาจารย์ประพันธ์มีบางอย่าง
ที่อยากจะบอกคนไทยว่า

อยากจะให้รู้ไว้ว่ายาต้านไวรัส
ทุกวันนี้มันทำให้คุณ
ใช้ชีวิตได้ปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ
มีอีกหลายโรคและหลายเชื้อที่น่ากลัวกว่า เอช ไอ
ที่เราไม่เคยรู้เลยสักครู่ค่ะ

ทนายสงการวันจันทร์ยังไปอยู่

ที่กระทรวงบ่ายโมงครึ่ง

เลยครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าติดภารกิจอะไรเปล่า
คือมันสำคัญคือต้องไปเรียนท่านทราบว่ามีการ

อย่ามออย่าต้ม แล้วก็เคยรักษา
ผมวางช้อนเลยนะฮะนุกหลอกอาจารย์เหรออ่า

มนตรีที่สาธารณสุขอยู่ ครับท่าน
ประหลัดมาด้วยต้องมาด้วยไหม มามาหมด ต้องมา
ท่านห้ามเข้า ผมบอกเลยห้ามเข้า ใหญ่กว่ารัฐ
ไม่ใช่ขอท่านห้ามเข้าเพราะว่าหนึ่ง
เพราะว่านุ๊กเนี่ยเขาเป็นถูกกล่าวหาตาหน้า
แต่คุณออกมาสัมภาษณ์ว่าอย่าออกมาสื่ออย่าไปทำข่าว

อ่ามีมีตัวละครท่านหนึ่งอยู่ในข่าวนะคะ
ทีนี้ทนายสงการคำถามคือหลังจากนี้คือจะมีการฟ้องร้อง
เพื่อเรียกค่าเสีย หายชดเชยชดใช้เยียวยา คือ
คือประเด็นนั้นผมยังไม่ได้คิดไว้
แต่สิ่งที่ผมจะบอกท่านตรีคือให้ตั้งกรรมการสอบวินัย
อย่างไร้แรงก่อนถามว่าตั้งทำไม เอาบุคคลภายนอกมาเป็นกรรมการสอบ อะ
เพื่ออะไรเพื่อจะได้มีคำสั่งไปทุกโรงพยาบาลตำบลอำเภอจังหวัด
ทั่วราชอาณาจักร เขาจะได้มีความระมัดระวัง อ่า
และไม่ประมาทนี่คือสำคัญ ส่วนจะภาคทันหรือว่าเก่า อ่า
เรื่องของท่านเราไม่เกี่ยวแต่ผมต้องการให้เห็นเป็นรูปธรรมค่ะ

อาจารย์ประพันธ์คะคือเรียนเคยถามอาจารย์แล้วอาจารย์
อาจารย์สันนิษฐานได้ไหมว่าความผิดพลาดนี้เกิดจากอะไร
เกิดจากดิฉันจะใช้คำถูกไหมคือคนที่เนี่ย
คืออาจจะเป็นคนทดสอบเลือดหรือเป็นคนอ่านผล

จะตอบตรงนี้นะฮะก็คือโรงพยาบาลก็จะต้องเป็นคนไปสอบถามดู

ผมก็ได้พูดก็ได้แต่เดาเอา
ที่เป็นคนเก็บเลือดแล้วเป็นคนก็ไปเทส

คนอ่านผลคือเทคนิคการแพทย์นะคะ
คนบอกผลกับ ผู้ผู้ป่วยเนี่ย

คือหมอมีหน้าที่เอาผลมาบอก ใช่ครับ
แต่กระบวนการก่อนหน้านั้นทั้งหมดเป็นเทคนิคการแพทย์

หนึ่งสามสิบวิ มันมีคลิปที่บอกโทรมาหาเขาผู้หญิงกับผู้ชายอะไร

อาจจะผิดพลาดไปนะ เครื่อง มือเครื่องไม้อาจจะไม่ทันสมัย อ่า อ่า

คือตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะ
ถ้ารับยาต้านไวรัส
ต่อกันครึ่งปีหรือว่าหกเดือน

แต่เขาจะไม่แพร่เชื้อไปหาคนอื่น ใช่ครับ

เลือด หรือว่าแม่สู่ลูก จะไม่แพร่เชื้อ
เพราะว่ามีน้อยมากจนไม่แพร่ให้กับใคร

และรับยาต้านไวรัสต่อเนื่องกันครึ่งปีหรือหกเดือนเหมือนกัน
ก็จะไม่สามารถแพร่เชื้อ ไปหาคนอื่นได้อีกเช่นกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยที่เขาไม่ได้หายเป็นเอสนะแต่เขาจะแพร่เชื้อไม่ได้
มันเรื่องเดียวกันเสียเวลาพูดซ้ำ
เพราะฉะนั้นต้องบอกอ้าวก็บางคนติดเชื้อเฉยยังไม่ได้เป็นโรคเอ

สุดท้ายขอสามสิบวินุ๊กอยากบอกอะไรคะเราผ่านประสบการณ์นี้มา
ค่ะอยากบอกว่าต้องขอบคุณทาง ท่านอาจารย์ทนายสงกรานต์นะคะ แล้วก็ ท่าน ผอ.ครับ ผม ขอสิบวิ นะคะ ศูนย์วิจัยนะคะ
และขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกช่องนะคะ
เรียกความเป็นธรรมกับนุ๊กค่ะและนุ๊กอยากจะบอกว่า
เขาก็เหมือนคนปกติของเราเขาอยากได้กำลังใจ จากสังคมนะคะ อืม
ก็จะได้มีอายุต่อนานๆค่ะ แล้วก็อยากแบบบอกว่า อืม
เข้าใจค่ะ ทนายสงกรานต์หมดแล้ว ครับ ก็ขอบคุณรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่สั่งให้กระทรวงสาธารณสุขจัดการในเรื่องนี้ให้เฉียบขาด
เพื่อประชาชนทั่วประเทศหากมีข้อผิดพลาด
ต้องว่ากันไปตามกฎหมายและเยียวยาผู้เสียหาย
เดี๋ยววันจันทร์ตามข่าวต่อ วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกท่านค่ะครับ

คุณผู้ชมลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ